ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้านวันนี้นะครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณหนิมเอเอฟร้อง

มาพร คือร้องสลับท่อน ค่ะสลับ วันนี้เราได้ครูเพิ่มอีกหนึ่งคนสวัสดีคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ สถานการณ์นะฮะจากหก ครูเยอะมากเลย

นะครับคือคุณปาวรีกับคุณบิ๊ก ตอนนี้สถานการณ์เรื่องเงินยังคงอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

ลุเพลงที่สามไปได้ตอนนี้เราใช้พี่ดา
ลาไปทั้งหมดนะคะห้าท่านรวมคุณหนิมด้วยตอนนี้เราเหลือตัวท็อป
แฟนทำแทนไม่ได้นะฮะเป็นเพลงดังสนั่นเมืองของคุณตั๊กกะแตนนะครับ
อยู่ในอัลบั้มที่สองถนนค้นฝันแต่งโดยครูสลาคุณวุฒินะครับ
ก็ สลับท่อนไปนะฮะ คุณอิ๋มรู้สึกไงบ้าง
คะ รู้สึกไงบ้างคะ เสียดาย คะ เสียดายค่ะ เสียดาย เสียดายนะ
คือเป็นช่วงที่เพลงนี้ดังใหม่เนี่ยร้องทุกวันเลยค่ะ
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ร้องนานแล้วไงคะ แล้วก็บวกกับความตื่นเต้นด้วยค่ะ แล้วครับ

เนื้ออะไรยังไม่รู้เลยเพลงอะไรจะมีท่องเนื้ออะไร
เตรียมตัวเยอะ
ให้คุณหนิมฝากผลงาน

ตอนนี้ on YouTube ยังคะ on แล้วก็โหลดได้เลยนะคะ ของส่วนของพี่บอลเซงมา มีท่าแบบ On แล้ว ค่ะ ได้

นะคะ YouTube อะไรนะคะ อ๋อลิงโทน โหลดลิงโทนได้ โหลดลิงโทนได้ กดดอกไม้จันทร์แล้วเผา
ตามได้เลย ขอบคุณคุณหนิงเองนะครับขอบคุณมากครับ ก็เป็นผู้มีจิตศรัทธา อีกท่านหนึ่งนะครับที่วันนี้มาช่วยเหลือรายการของเรานะครับก็ทำหน้าที่ไปห้าท่านแล้วนะครับ

ยังไม่ผ่านไปนะครับยังได้เพลงที่สองไปแค่หนึ่งหมื่นบาทเพลงที่สาม สองหมื่น มาดูคนนี้
ครับ นี่แหละค่ะ ตัวท็อปแห่งวงการบันเทิงค่ะเป็นผู้ที่คร่ำวอด อยู่ในวงการมานาน แม่เหล็กแม่เหล็ก นี่ แล้ว

มากมาย เขาเป็นดาราระดับแม่เหล็กติดหน้าตู้เย็นด้วยนะคะของวงการบันเทิงไทยนี่
เหล็กนี่คือดึงแฟนเพลงหรือว่าดึงโชคร้ายอะไรเข้ามา ดึงแฟนเพลงแฟนเพลงเยอะมากของพี่ยิ่งยงเนี่ยนะโดยเฉพาะท่าจมูกของเขาโอ้โห ขอเชิญเลยครับพี่ยงครับคุณยิ่งยงยอดบัวงาม ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน เชิญค่ะ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับพี่ยงครับ ถึงเวลาของเขาแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ ครับ
แสดงว่าปีหนึ่งบางทีมีออกสองชุด
แรกเลยนะฮะก็หกเดือนออกชุดหนึ่ง หกเดือนนี่ต้องออกชุด เทปครับ จริงจริง หลังๆนี่ก็หกปีออกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห อันนี้เสื้อผ้าหรือเทปคะ ถ้า ถ้ารวมถ้ารวมเลยถ้ารวมเพลงของพี่ยิ่งยงเลยเนี่ยรวม

น่าจะ สิบกว่าเพลงก็ไม่ถึงพันหรอก ชุดหนึ่งสิบกว่าเพลงขึ้น ไม่ถึงพันนะ ถ้าวันนี้สมมุติเลยอยู่ดีๆแรน
ด้อมขึ้นมาแล้วได้เพลงของตัวเอง ซึ่งเป็นเพลงที่นานมากๆตั้งแต่อัลบั้มแรกคิดว่าร้องได้ไหมคะ คิดว่าน่าจะ
ไม่ได้ครับ รับสารภาพโดยดุษฎีร้องไม่ได้ ร้องไม่ได้หรอกถ้าเพลง ไม่เคยร้อง เอาแล้วถ้าแล้วถ้าสมมุติแต่เพลงตัวเองด้วยอย่างเงี้ยคนอื่นเขาได้เพลงคนอื่นหมดนะ
มันยังไม่เสียเชิงเท่าไหร่แต่ถ้าพี่ยงสมมุติอยู่ดีแรนดอมมาแล้วเป็นเพลงของตัวเอง

มีตัวช่วยจะไม่ให้เหลือถึงไอ้

ที่ผ่านมาเนี่ยในชีวิตการเป็นนักร้องของของคุณยิ่งยงเนี่ยร้องเพลงคนอื่นบ้างไหม

แล้วถนัดเพลงของใครมากที่สุดนะเพลงของคนอื่นเนี่ยครับ
ตอนแรกเลยนี่คือร้องร้องพ่อวัยพจน์เพชรสุพรรณ

ที่สนิทสนิทกันเลยนะครับเพลงกับเพลงของทั้งสองท่านเนี่ย
แต่เพลงพ่อนี่ลืมหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงอะไรมีแต่เจ็บมอเจ็บมอเจ็บมอ ไปทำอะไรเขาไปทำ

วันนี้พี่จะขอสนุกให้ลินมารินมา

คือจะจะดื่ม วันนี้นะครับคุณยิ่งยงนะครับเป็นคนสุดท้ายนะฮะ อ๋อจะดื่ม
ของทีมแรกนะฮะหกท่านแรกที่จะมาร่วมทำบุญการกุศล
มอบเงินให้กับมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปธรรมนะครับ
ซึ่งจะนำเงินไปทำผ่าตัดแก้วหูเทียมให้กับคนที่พิการบกพร่องทางการได้ยิน
เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้ฟังเสียงมีโอกาสได้เป็นคนที่มีคุณภาพเป็นคนดีในสังคมต่อไป
ค่ะแล้วตอนนี้คุณพี่ยิ่งยงเป็นคนสุดท้ายเป็นคนที่หกที่ได้ขึ้นมานะคะ
ตอนนี้ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่พี่แล้วไม่ได้พูดให้กดดันนะคะแต่อยากให้รู้สึกนะคะ
คือถ้าพี่ร้องได้ตอนนี้สองหมื่นได้ไม่ได้อยู่ที่ไปไหนล่ะ อยู่ก่อนได้อยู่ที่พี่นะคะสองหมื่นเนี่ยจริง
พี่ยง เครียดขึ้นตา เอานะ เอานะเอานะนะพี่ยงพร้อมนะ พร้อม พร้อมครับ
แล้วสำหรับเพลงสุดท้ายของทั้งหกท่านนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่
ดูจากรายชื่อแล้วของเราเป็นไงวันนี้
โอ้โหพี่ พวกเรานี่คือตัวความหวังพี่
เงินล้านที่คนเขาจะ เอาเงินไปทำหูตัวท็อป
ตัวท็อป แต่ว่าเนี่ยหกตัวเนี่ยยังไม่ถึงสองหมื่นเลยพี่
จะหนึ่งหมื่นหรือสองหมื่นอยู่ที่พี่ยงนี่แล้ว

พร้อมแล้วนะ

บูพาวเวอร์ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพื่อที่จะเก็บไว้ให้กับอีกหกท่านต่อไป ไม่ใช่

แหมวันนี้ สามท่านแล้วยังอยู่เพลงที่๓
เพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านเพลงที่๓
เพลง มาครับ

ยอ

ตาคลี คิดถึ

ชัยนาท คิดถึง

คิดถึงพยงที่อยู่ระยอง
คิดถึงสายทองที่ยะโสธร
คิดถึงนง สุภักระพี ไม่มีวันผ่อน
จะหลับจะนอนทอดพรหรือไทย
ตุ้มแตนบุญตา สุดาวัน ดีวันนาชวีอริสา ราย
ถึงเจ้าจะลืมพี่ไม่เป็นไร
ขอบัตรเชิญใบหากใครวิวา
คิดถึงอัมพรที่อยู่สุพรรณ
คิดถึงบุหลันที่เมืองยะลา
คิดถึงเน่งน้อยกลอยใจ วิไลคำลา
อยากกลับไปหา ค่ารถไม่มี

แล้วก็มา
บอกว่าคนเขาคิดเขาคิด เออ
พูดเองเนี่ย ไง อันนี้ พูดเล่นอันนี้พูดเล่นให้กำลังใจเขาคิดถึงน้อยก็ใจได้ น้อยใจไม่คำลา ท่อนนี้เหมือนใครมาสตาร์ทรถ คือถ้าจะ คร่อม จะอะไรไม่เป็นไร
แต่ถ้าคือเนื้อมาอาจจะมาไม่พร้อมกัน

คือคือเราร้องไปด้วยเราคิดชื่อไปด้วย
ชื่ออะไรต่อไปชื่ออะไรต่อไป มันไป

ได้อะ นี่แหละครับคือความหวัง ของทั้งหกท่านวันนี้ ภูมิใจ

เสร็จสิ้นลงไปแล้วในเพลงสุดท้ายที่พี่ยงได้ร้องไปเมื่อสักครู่นะครับ
ถ้าเพลงนี้พี่ยงร้องถูกต้องเนื้อนะฮะ
เอาเฉพาะเนื้อเพลงจะคล่อมจะมาเร็วกระชากอะไรไม่เป็นไร
ขอให้เนื้อถูกต้องครบถ้วน
ท่านนี้จะมีเงินสมทบไปสองหมื่นบาท

อีกหกท่านในสัปดาห์หน้าเขาก็จะมาเริ่มกันที่เพลงที่สี่

นะฮะก็ยังเหลือตัวช่วยให้อีกสองแผ่นป้าย

เอาละครับมาดูกันครับเพลงที่สามครับ
มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณยิ่งยงร้องได้หรือร้องผิดครับ
และเพลง

มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ

ได้
คุณผู้ชมครับวันที่ สิบหก สิบเจ็ด เมษายนนี้ ผมตั้งใจเลยนะครับ จะมาร้องเพลงกู้หน้าให้กับศิลปินชุดแรกนะครับขนาดน้องหนิมพี่ฮายอาภพรนครสวรรค์ยังร้องผิด ถึงทีของฮีโร่นุ้ยเชิญยิ้มเลยครับ ต้องมากอบกู้สถานการณ์กลับคืนมากับร้องได้ให้ล้านห้าพันนะครับ